คุณผู้ชมคะมากันที่แรปเปอร์หนุ่มคนนี้กันบ้างดีกว่านะคะ
อย่าพูดเลยโอ้โหบอกเลยนะว่ายอด
พูดกันทั้งนั้นเลยใช่ไหม พูดพูดเถอะดิฉันขอพูดแล้วกันนะเพราะว่ายอดวิวเขาเนี่ย
ปลาเข้าไปสิบเอ็ดล้านวิวแล้วนะ
เจ้าตัวบอกว่าดีใจที่เห็นทุกคนร้องตามกันได้ทั่วบ้านทั่วเมืองจ้า
พลอยก็ร้องได้สิ เพราะเธอบอกว่าเธอไม่เคยทำส่วนฉันจำว่าเธอนั้นเคยหลอก บอกแล้วไม่ทำฉันก็จำไม่ได้โง่ อย่าอย่าจะอย่ามาทำเป็นพูดเลยเพราะฉันไม่เคยฉันไม่เคยจะ
ทีอยาอยาอยาเธออย่ามาทำเป็นพูดดีก็เห็นทุกทีก็เห็นทุกทีไม่เห็นเธอดียังพูดเลย นี่คิดว่าณเดชน์ แต่งนะ ในเพลง เนี่ยยาย่ายาย่า เออ เออ เออเพราะว่า ล้อแต่ยาย่าโอ้ย เปลี่ยนแนวกันบ้างค่ะมากันที่หนุ่มสายอบอุ่นคน

คำว่าจูบเพลงนี้เนี่ยหมายถึงจูบลานะคุณ โดยท่อนแรปเนี่ยจะเป็นภาษาสเปนสลับกับภาษาอังกฤษค่ะ Koreana, Chica, muy bonita. I got bottles from France.
Big Casa, the soul and the moon. She fly as a Ken Almerlo. นี่ก็เป็นการแรปแบบภาษาสเปนนะคะสลับกับภาษาอังกฤษอะปิดท้ายด้วยสี่หนุ่มวง

ที่รวมตัวกันด้วยการเป็นเพื่อนกันนี่แหละนะคะ

เนื้อหาเขาบอกว่าแสดงจุดยืน

เราต้องมั่นคงต่อสิ่งเหล่านั้นค่ะ
คุณผู้ชมไม่รู้ว่าคิดเหมือนดิฉันหรือเปล่านะ

ชมพูหวานแววยังมาเลยนะคุณ